แสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
เมื่อวานนี้สนชก็มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเรื่องของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านฉลุย สาม ล้านล้านบาท
ซึ่งประเด็นที่นอกจากเป็นเรื่องของเงินทองว่าจะไปทางไหนแล้วบ้าง
เรื่องที่คนพูดถึงก็คือเรื่องของที่สมาชิกงีบในสภาในที่ประชุม
คือคุณนิวครับเรื่องนี้เป็นเรื่องยาก

เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณนะครับ
สมัยไหนยุคไหนก็หลับกันทั้งนั้นแหละครับ

เป็นการพูดเรื่องตัวเลขพูดอะไรเฉพาะนายกประยุทธ์เนี่ยท่านพูดอยู่สองชั่วโมง
มีการพิจารณาเนี่ยเจ็ดชั่วโมงมีลงมติเอกฉันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเสียง
ในสมัยนี้เนี่ยมันไม่มีฝ่ายค้าน

แหมมันเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็เป็นไปไม่ได้เลย

ดังนั้นฝ่ายรัฐบาลก็คงจะชนะเสมอในเรื่องการอภิปรายงบประมาณ
แต่ว่าการที่จะทำหน้าที่ของฝ่ายค้านจะต้องชำแหละ
สมัยผมเป็นฝ่ายค้านเป็นทั้งคณะกรรมธิการงบประมาณ
เป็นทั้งคณะอนุกรรมาธิการงบประมาณสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เรื่องของงบการแก้ไขปัญหา นี้ก็ ต้องละเอียดเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องงบเนี่ยต้องถามนักบัญชีอย่างผม
มันเป็นเรื่องยากอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นคนที่ฟังเนี่ย
อายุอนามก็มากโขก็ฟังเรื่อยมันก็หลับ
เหมือนเสียงสวดมนต์ ห้ามใจยังไงก็ไม่ไหวก็หลับ
ไม่สบายด้วย เพราะฉะนั้นท่านนายกก็บอกว่าแหมอย่าไปยุ่งเลยเอาเรื่องงบประมาณดีกว่า
ซึ่งผมก็ยืนยันว่ายุคไหนสมัยไหนก็หลับกันล่ะครับ
หลับกันตลอดเพราะว่าถ้าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยอภิปรายเนี่ย
คุณนิวทราบไหมครับมันไม่ใช่เจ็ดแปดชั่วโมงแบบสมัย

แล้วกินอยู่หลับนอนกันยังไงคะ ก็มีอาหารนี่ครับแล้ว
แล้วเขาก็แบ่งให้ว่าใครจะอภิปรายฝ่ายค้านพักประชาธิปัตย์
เนื่องจากมีสมาชิกเท่าไหร่ก็จะใส่ให้เป็นเวลามาเลย
ตกลงกันในวิบว่าจะให้ฝ่ายค้านพักนี้เท่าไหร่
พักนี้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับจำนวนสอสอสอสอยิ่งเยอะก็ได้เวลาเยอะ
อย่างผมเนี่ยสมัยก่อนเป็นพักเล็กก็ได้เวลาน้อยลง
แต่เราต้องบริหารเวลาให้มีค่าที่สุด ดังนั้นการอภิปรายงบประมาณเนี่ยคุณนิวครับ ทุกบาททุกสตางค์คือทุกทุกกระทรวงทบวงกรมจะต้องชี้แจงลงมาหมด ค่ะ
ว่าจะเอาไปทำ อะไรที่จะเกิดประโยชน์ สูงสุดเพื่อให้ผ่านใช่ครับใช่ครับ
พอผ่านไปก็ไปแต่ละกระทรวงนะฮะไปตั้งคณะกรรมธิการงบประมาณนะฮะ
ซึ่งทุกกระทรวงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมกระทรวงไหนตรงไหนก็ต้องมาชี้แจง
อันนี้เป็นการอภิปรายเป็นการชี้แจงของท่านนายกว่าจะใช้เงินพูดง่าย
ถ้าเป็นบริษัทเอกชนก็พูดง่ายว่าผู้จัดการใหญ่มานะจะเอาเงินไปบริหารตรงนั้นตรงนี้นะ
เอาล่ะทีนี้ถ้าฟังเอาง่ายเพราะว่าถ้าตัวเลขเยอะผมไปพูดไปคุณนิวพูดไป
ท่านผู้ชมฟังก็อาจจะหลับพอดีเพราะฉะนั้นเอากันแบบให้มันดีกว่า
อย่างที่ท่านนายกว่าจะต้องเรื่องเอาเรื่องงบตอนนี้นี่สามล้านล้านในสมัยผมเนี่ยสองล้านกว่าสองล้านสอง
งบประมาณสองล้านล้านฮะไม่ใช่สองล้าน สองจุดสอง ล้านล้านต้องเพิ่มล้านล้านนะฮะ สอง จุดสอง ล้านล้านแ น่นอนครับ เยอะมากนะคะค่ะ
งบประมาณต้องเยอะเพราะว่ารัฐต้องเอาไปใช้จ่ายต่างๆดังนั้นงบประมาณเนี่ยของปีหกสองเนี่ย
ที่จะใช้เริ่มใช้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าหนึ่งตุลานะไปจนถึงสามสิบกันยาหกสาม อันนี้หกค่ะ
อ่าหกหนึ่ง นะหกหนึ่งอันนี้หกสอง นะครับหกหนึ่งหกสองนะครับก็ประมาณซึ่งเรียกว่าปีหกสอง หกหนึ่ง ค่ะ
ตุลาหกหนึ่งจนถึงหกสอง
กระทรวงเยอะสุดเนี่ยนะอันดับแรกคือกระทรวงศึกษา

โอ้โหนักเรียนกินข้าวกันขนมจีนกับน้ำปลา
ซึ่งตรงนี้เป็นงบอุดหนุน
งบอุดหนุนของรัฐที่กระจายไปที่องค์กรบริหารส่วนจังหวัด

เขาเอางบตรงนั้นไปให้เป็นเงินอุดหนุนเงินช่วยเหลือเงินรายได้ของโรงเรียน
ทีนี้กระทรวงศึกษาเยอะสุดเพราะว่าแหมการพัฒนาคนนะ
การศึกษาประเทศเราเนี่ยอันดับหนึ่ง
แต่คุณว่ายังมีการวิ่งเต้นเข้าโรงเรียนอยู่ไหม
คือปัญหาเรื่องของงบประมาณก็มีปัญหา
เรื่องของกระทรวงศึกษาก็มีปัญหาเยอะอยู่แล้ว

ใช่ไหมกับโรงเรียนแถวสามเศษเนี่ยนะฮะ
ท่านผอยังโดนตั้งกรรมการสอบนะ

แต่ว่าเวลาเรามีจำกัดจะไปพูดมากก็ไม่ได้
กระทรวงมหาดไทยลองลงมา สามแสนเจ็ดหมื่นสามกัน

ไม่ใช่แสนบาทนะสาม สามล้านอะสามแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเก้า ล้านฮะล้านนะครับ ล้าน
งบกลางก็คืองบที่ตั้งอยู่ตรงกลาง
ซึ่งใครอาจจะมาหยิบยืมหรือเอาไปใช้ได้นะฮะ
กระทรวงการคลัง สองแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบห้า ล้าน

ทีนี้มีข้อสนใจคือยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี
ท่านผู้ชมครับยุทธศาสตร์ของรัฐบาลกศชเนี่ย

ค่ะก็คือเริ่มปีนี้แหละกรกฎาหกหนึ่ง

คือความมั่นคงนะฮะสามแสนสองหมื่นเก้าพันล้านนะฮะ

นะฮะการพัฒนาส่งเสริมคนการแก้ปัญหาความยากจน
จัดการเรื่องน้ำการปรับการบริหารคือพูดง่ายกับเจ้าหน้าที่
ข้าราชการต่างมีศักยภาพให้มากขึ้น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

อันนี้ผมฟังดูแล้วมันก็ยากนะ
แต่ว่าเอาละเขาวางไว้ยี่สิบปี

เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาโดยตลอด
แต่งบประมาณตัวนี้ผมเชื่อว่ากว่าครึ่ง
ใช้ไปในเรื่องของการสัมมนา
งบสัมปนาเนี่ยคุณคุณนิวรู้ไหม

งบโยนน้ำหมายความว่าจมน้ำหมดโยนลงไปไม่เห็น
เพราะการสัมมนาเนี่ยก็ไปกินไปเที่ยวไปห้องโรงแรมไปดูงาน

นะฮะงบสัมมนาเนี่ยเป็นงบมหาศาลจริง
ซึ่งงบโยนน้ำหมายความว่าไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ถ้าเกิดเอาเงินตัวนี้ไปทำถนนทำเขื่อนทำอะไร

แต่ถ้าสัมมนาเมื่อไหร่แล้วก็พูดง่ายว่า
ชิวแล้วครับได้โอกาสเที่ยว
จะไปแม่ห้องศรจะไปนั่นนี่
คือจะให้ผมพูดมากไปงบตัวนี้เอาละครับ
เมื่อว่าเขาเป็นยุทธศาสตร์วางไว้ยี่สิบปี
ส่วนการจัดการน้ำคุณนิวครับมีงบอย่างนี้ทุกปีทุกครั้ง
และก็ไม่ใช่ที่ประเทศไทยไม่เคยจัดมาก่อน
ปีแต่เราก็ยังน้ำท่วมอยู่หรือเปล่า

จัดการบริหารน้ำยังไงไม่รู้จัดการทุกปี
ก็มีปัญหาทุกปีเหมือนกันเอาละนี่ยังไม่พอ
เดี๋ยวเบรกหน้ามันกว่านี้ครับงบดับไฟใต้ครับ

สักครู่เดียวอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนกลับมาตีแสกหน้าค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ตรงนี้น่าสนใจมากครับงบดับไฟใต้
ท่านผู้ชมครับตั้งแต่ปีสี่เจ็ดเป็นต้นมาปล้นปืนสี่ร้อยสิบสามบอก

ตั้งแต่นั้นมาไฟใต้สามจังหวัดนี่ลุกโชนมา

แปด หมื่นสาม ผมตัดตัวหลังออกนะ ปีสี่เก้า หมื่นสี่ ปีห้าศูนย์ หมื่นเจ็ด ไปเลย ค่ะ
ปีห้าหนึ่งไปสองหมื่นสองแล้ว

ปีห้าสอง สองหมื่นเจ็ดไปเลย

อันนี้เมื่อสิบปีที่แล้วนะฮะระยะเวลาทั้งหมดสิบสี่ปีค่ะ
ที่มีปัญหาตั้งแต่สี่เจ็ดจนถึงปัจจุบัน
ปีห้าสามหมื่นหกปีห้าสี่หมื่น

นี่เฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่เขาเรียกว่าดับไฟใต้นะครับ

สะดุ้งนะครับสามหมื่นล้านครับ

ในงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
จังหวัดสิบสี่ปีนะครับ
พอปีหกศูนย์น่าสงสัยไหมว่าทำไมเหลือหมื่นสอง

ยิ่งกว่า สิบ ปี สี่ สี่ สี่ เจ็ด สิบ ปี หกสิบ เหลือ

รวมแล้วทั้งหมดสามแสนล้านครับ

แสนล้านใช้ในการแก้ปัญหาความไม่สงบ
ถูกต้องครับ สามแสนสองพันเก้าร้อยยี่สิบหก ล้าน
โดยปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง น่าสังเกตว่า

มีลดบ้างในบางปีนะครับ

พันเอกปราโมทพรมอินก่อนโคศกองอำนวยการ
ก็บอกว่าในระยะเวลาสิบสี่ปี
ภาพรวมคดีความมั่นคงลดลงนะฮะ

เขาบอกว่าคดีความมั่นคงลดถึงห้าสิบสอง

ตุลาถึงธันวาหกสิบลดถึง เจ็ดสิบสอง
มีการถอนกำลังปีที่แล้ว แปดพันเจ็ดร้อย อัตรา

ส่งพื้นที่มอบให้กองกำลังภาคประชาชนดูแลแทน
สร้างชุดคุ้มครองตำบลขึ้นมา๑หกสิบสี่ชุด
ทดแทนกำลังทหารที่ถูกถอดออกไป
พูดง่ายมีแนวโน้มลดลง
ไปสิบสี่ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้
เขาก็วางแผนที่จะลดลงไปเรื่อย

ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับ
ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นงบหลอกครับ
จริงเนี่ยมันเป็นงบตัวนี้ครับ

แต่ในความเป็นจริงไม่ได้ลดครับ

เป็นจริงมันอยู่ที่นี่ครับยกตัวอย่างปีหกศูนย์
เขาเรียกว่ามันมีทั้งหมด

นะอย่างดูแล้วเนี่ยเป็นแผนบูรณาการ

สังเกตดีว่าปีหกศูนย์เขาว่าเท่าไหร่

นะครับตัวเลขตัวนี้นะหมื่นสองหกเก้าสอง ก็คือแผนบูรณาการหมื่นสอง

แฝงเข้าไปอีก สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ล้าน
ก็คืองบประมาณรายจ่ายประจำปี
จังหวัดซึ่งรวมทั้งปัตตานีนาราธิวาส

อีก สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ล้าน

พูดง่ายว่าสมัยก่อนเนี่ยเขารวมกัน

ตัว หนึ่งสองหกเก้าสอง แต่จริงๆมันมีอยู่ในงบประจำปี

และยังมีอันที่สามก้อนที่สาม
งบประมาณในส่วนราชการที่ไม่จำแนกจังหวัด ส่วน ใหญ่ก็เป็นรายจ่ายประจำเป็นงบ บุคลากรเป็น งบดำเนินการเป็นงบเงินค่ะ เหมือนเป็น งบ ค่ะ อืม
ซึ่งตัวนี้ไม่ได้แยกรวมแล้ว

แต่ละปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นตัวเลขประมาณนี้
ก็คือปีหกศูนย์เนี่ยจริงคือ

นะครับเพราะฉะนั้นปีหกสิบนี่เพิ่มขึ้นครับ

แต่ที่เห็นโชว์นี่เพียง แค่เงิน ก้อนเดียวเท่านั้นทีนี้ ตัวเลข ตัวเนี้ย
เขาแฝงไว้เขาปิดไว้นะฮะ

งบบางหน่วยงานมีหน้าที่รับผิดชอบชายแดนภาคใต้เท่านั้น
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
เฉพาะพื้นที่เท่านั้น ใช่ครับได้รับงบประมาณมา สองพันห้าสิบเก้า ล้านเศษหากเทียบกับปี ห้าแปด

ปีห้าเก้าหมื่นสองร้อยล้าน
ปี หกสิบ ลดไปเหลือ สามพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้าน

เพราะว่าตัวนี้มันมีทั้งเรื่องของเงินเดือนเรื่องของอื่นอยู่ในนี้
การลดจำนวนนี้คือไปเพิ่มอีกจำนวนหนึ่ง
ตั้งงบประจำปีจังหวัดห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้

เพื่อให้เห็นว่าตัวนี้มีงบประมาณตรงนี้ที่ลดลง

เขาเพิ่มงบเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นมาอีกก้อนหนึ่ง

ซึ่งอาจจะมองว่าเอ๊ะของเดิมนี้ของนี้
ถ้าดูจริงมันลดลงนี่
ก็อาจจะทำให้เข้าใจว่าสถานการณ์ดีขึ้นใช้งบน้อยลง
แต่ในความเป็นจริงแล้วก็เงินอีกก้อนหนึ่ง

คืองบประมาณของราชการที่ผมบอกล่ะ

ซึ่งรวมงบบุคลากรงบดำเนินการอื่นออกมา

บุคลากรที่ลงไปทำงานที่นั่นก็เป็นแสน

คุณนิวครับผมพูดเร็วพูดตัดให้มันกระชับเพราะเวลาเราน้อย

พูดง่ายนะว่าทหารกำลังแก้ภาพลักษณ์
ว่าไม่ให้เอางบไปละลายทางภาคใต้ให้เห็นว่าเยอะเกินไป
แต่แท้จริงแล้วแม้ว่าถอนกำลังพลไป
แม้ว่าคดีความมั่นคงลดลงนะครับ
แม้ว่าจะโชว์ตัวเลขให้เห็นว่าเห็นมันตัวเลขลดลง
ตั้งแต่ปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ในงบดับไฟใต้ สิบสี่ ปีที่ผ่านมา
ขึ้นมาตลอดจนทั้งปี หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เนี่ย
เห็นตัวเลขลดลงลดลงแต่แท้จริงแล้ว
ผมบวกให้ดูแล้วใช่ไหมครับว่าปีหกศูนย์เนี่ย
มันมีงบอื่นแฝงอยู่ในงบห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้
เพิ่มอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม ล้าน เมื่อผมเอามาบวกตัวเลขกัน
ก็กลายเป็น สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งสูงกว่าปี ห้าเก้า
ครับในปี หกสิบ นะครับส่วนปี หกสิบเอ็ด นั้นผมยังไม่ได้บวก ปี หกสิบสอง ก็กำลังจะบวกเข้าใจ ค่ะ
เพราะว่ามันเพิ่งออกมาเพิ่งท่านนายกเพิ่งพูดเมื่อวานนี้เอง
นี่เป็นส่วนที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะว่าเป็นเงินภาษีของท่าน
ดังนั้นเงินตัวนี้ผมพูดอาจจะงงนะฮะ
แต่ผมพยายามสรุปมาให้อย่างสั้นกระชับที่สุด

ดีกว่าไปนั่งดูเรื่องวิพากษ์วิจารณ์หลับกัน
เพราะมันหลับกันทุกยุคทุกสมัยแล้วครับคุณนิวครับ
เพราะฟังมากเจ็ดแปดชั่วโมงหรือวันสองวันต้องหลับอยู่แล้ว
แต่ฟังของผมเนี่ยผมเชื่อว่าไม่หลับนะครับ

คงจะบริหารจัดการอย่างเต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพ
เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ก็คือภาษีของพวกเราประชาชนคนไทยนะคะ

หมดเวลาช่วงหน้านะคะเรื่องรอบขอบสนาม
ติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงกีฬากับคุณวรรณฑรและคุณวรปัตรค่ะ
เจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ